คุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมามีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่แฟลต์ดินแดง
ช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งทางตำรวจสนดินแดงได้รับแจ้งนะคะ
ว่าอาคารเคหะชุมชนดินแดงแฟลต์สิบเก้าถึงยี่สิบที่เขตดินแดงกรุงเทพเนี่ยค่ะ
อยู่ระหว่างการลื้อถอนแล้วอยู่ดีซุดมาแบบนี้
รถยนต์ที่จอดอยู่ตรงนั้นนะเสียหายไปหลายคันเลยอะค่ะก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะ
คือเหมือนอาคารพังซุดลงมาทั้งหลังทั้งตึกอะค่ะ แล้วผนังอาคารอะนะ
เนี่ยเนี่ยที่พังลงมาไปเกี่ยวกับเสาไฟฟ้า อ่า
รวมไปถึงต้นไม้ที่อยู่ใกล้ใกล้แล้วก็หักโค้นไปทับรถ
ทั้งรถส่วนบุคคลรถแท็กซี่เจ็ดคันนะคะที่ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นนะคะ
เสาไฟเนี่ยถล่มลงมาสองต้นแต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ตรงนี้เขาลื้อถอนกันเขามีรถแบ็คโฮลหัวเจาะอยู่สองคันด้วย
เจ้าที่ก็กั้นเอาไว้แล้วก็ตรวจสอบเราก็ส่งนักข่าวเราลงพื้นที่ไปด้วย
จากเหตุการณ์นี้นะคะส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไป
ไปที่ตึกสิบแปด อยู่ระหว่างการลื้อถอนเพื่อก่อสร้างใหม่ค่ะ
เศษปูนเนี่ยนะโอ้โหยังกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด
สายไฟก็พาดระเกะระกะเต็มถนนอย่างที่บอกว่าเสาไฟเนี่ยล้มไปสองต้น
ไปโดนรถด้วยนะคะทั้งรถแท็กซี่รถส่วนบุคคลได้รับความเสียหายเยอะเลย
เสียหายหนักหน่อยก็เป็นแท็กซี่อะค่ะเขาจอดอยู่เรียงกัน
เพราะตรงนั้นเป็นอู่แท็กซี่แท็กซี่จอดอยู่เพียบเลยอะ
แต่ยังโชคดีนะอาคารนี้ไม่มีคนอยู่นะคะเพราะว่าอยู่ระหว่างการลื้อถอนน่ะนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในแฟลต์ดินแดงเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
นางจันตรการสาสุภาตอนเกิดเหตุเนี่ยรถเจาะกำลังเจาะบริเวณ
เสาด้านล่างของตึกแต่ไม่มีอุปกรณ์เซฟตี้หรืออุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอะไรเลย
ตัวเองเนี่ยอยู่ข้างในได้ยินเสียงพังลงมาเนี่ยนะโอ้โหดังมาก
หลานก็วิ่งมาบอกว่าตึกพังตึกพังยอมรับว่าตกใจมากนะคะ
ที่ผ่านมาบริษัทที่มาทุบตึกมีปัญหากับชาวบ้านมาโดยตลอด
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าไม่มีความปลอดภัยอะไรให้เลย
ชาวบ้านบางส่วนที่ยังไม่ย้ายออกไปเขาบอกว่าเขาก็กังวลใจในเรื่องของความปลอดภัยนะ

ประชาชนของลูกหลานที่จะต้องเพราะตรงนี้มันเป็นที่สั่นจ้อนไปมาเด็กเล็กวิ่งเล่นอยู่
ทั้งทั้งที่เราก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่เราคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนของลูก

มันเป็นที่สัญจรไปมาเด็กเล็กวิ่งเล่นอยู่
คือการเคหะก็ไม่แข็งอะบอกเลยคุณคุณจะให้เขาทุบตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ลื้อเลยอะ
แล้วคุณก็ให้เขาเจาะพอเจาะมาปุ๊บขี้ปูนขี้อะไรก็ลงมาโดนชาวบ้าน
เพราะว่าหนหนึ่งฝั่งหรือฝั่งด้านนู้นด้านด้านถนนใหญ่จตุรทิศ
นั่นก็ถล่มไปโดนดีไม่โดนรถ
ฉันเองเนี่ยเห็นขาไปเป๋ฉันต้องวิ่งไปเอากลวยกั้น
แล้วต้องไปโบกรถจากโค้งนู่นเพื่อให้เขาเบี่ยงฝาไปอย่าเข้าซ้าย
วินาทีตอนที่ถล่มคือเขาเจาะตกใจสิกลัวสิคุณถามว่ากลัวไหม
ฉันอยู่ในบ้านหัวคอนถ้าถามว่ากลัวไหมกลัว
แต่เราไม่คิดว่ามันจะถล่มในลักษณะแบบนี้ไง
แล้วก็มีพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าอาคารที่พังถล่มลงมาเนี่ยนะ
สูงห้าชั้นเจ้าหน้าที่ทุบหรือถอนตั้งแต่หนึ่งธันวาคม
โดยการเคหะแห่งชาติเขาจะสร้างโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะสอง
ก็จะทำการสร้างอาคารแฟลต์ดินแดงใหม่สูงสามสิบห้าชั้นขึ้นมาแทนตรงนี้
สามสิบห้าชั้นตรงนี้ ใช่ก็เลยต้องทุบรื้อถอน วันนี้ทุบอาคารเขาใช้รถเครนมาสองคันมารื้อนะคะ ครับ
อ่า แต่เขาทุบจากฐานล่างก่อน แล้วก็ไม่มีวิศวกรคุมงาน
อันนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับพอทุบด้านล่างด้านบนก็เลยพังคลืนลงมาเลยอะค่ะ
อ่า แล้วก็บางห้องเขาต่อเติมทำให้โครงสร้างอาคารน่ะเปลี่ยน
ไม่สามารถทุบจากฐานล่างไปได้เหมือนที่วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้น
เพราะบางทีไม่รู้ว่าบางห้องเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างด้วยอืม
คือปกติรอบอาคารคนเยอะนะคะโชคดีวันนี้คนไม่เยอะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ไฟดับรอบแฟลต์ดินแดงเลยอะค่ะประชาชนก็เดือดร้อน
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นายชวลิตเทพสุภานเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองเดินมาจะขี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมถนนได้ยินเสียงตู้มดังนะคะ
หันไปมองตึกถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเลยอะค่ะเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างข้างถูกดึงลงมาจนหักลงมา
อยู่ข้างตัวนายชวลิศอะตัวเองก็กลัวทิ้งรถจักรยานยนต์เลยนะ
อ่าทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งเลยอะค่ะหันกลับไปอีกทีเห็นไฟระเบิดแบบเป็นลักษณะประกายไฟ
อะอืมแล้วก็เสาไฟล้มทับแท็กซี่ไปอีกห้าหกคันตอนนั้นกลัวมากคือทิ้งรถแล้วอะ
หนีแบบไม่คิดชีวิตนะคะ ผมจะเมารถผมจอดอยู่ตรงนี้มอไซคันนี้
คือผมจะออกไปโอนตังค์ให้แฟน กำลังมาจับรถแค่นั้นแหละ
ทางนู้นตกทางนู้นตึกถล่มลงมาแต่ได้ยินเสียง
แต่ไม่คิดว่ามันจะมาถึงนี้ แต่พอดีผมจับรถกำลังจะคล่อมรถ
เสาไฟตรงนี้ล้มลงมา พอล้มลงมาเสร็จแล้วไฟตรงนี้ระเบิดครับพี่
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ระเบิดครับครับ
พอระเบิดปุ๊บผมก็ทิ้งรถนะครับ ทิ้งรถตรงนี้ทิ้งไปตรงนี้แล้วผมก็ไปไป
ยืนตั้งหลักอยู่ตัวสั่นอยู่ก็เสาไฟตรงนี้ล้มลงมาปุ๊บ
ไฟตรงนี้ระเบิดระเบิดแล้วผมกำลังจะคล่อมรถ
แล้วผมก็ทิ้งรถเลยแล้วผมก็วิ่งไปตั้งหลักอยู่ตรงนั้นไม่ใช่
ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่ฉีดน้ำฮะคืออย่างแล้วผมก็ไม่ค่อยได้อยู่
เพราะว่าผมก็ขับรถแท็กซี่เหมือนกัน
คือวันนี้เนี่ยทาง ผู้อำนวยการเขตดินแดงนางสาวปัญชพัฒน์หลักดี
ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าที่ผ่านมาได้สั่งห้ามลื้อถอนอาคารแห่งนี้ไปแล้วนะ
เนื่องจากไม่มีการสร้างรั้วหรือว่าทำการลื้อถอนตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
แล้วก็มีคนร้องเรียนมาที่เขตดินแดงบอกว่าการลื้อถอนไม่ได้มาตรฐาน
สั่งห้ามลื้อถอนไปแล้วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ดังนั้นต้องไปตรวจสอบว่ามีขั้นตอนผิดพลาดอะไรตรงไหน
ทำไมถึงมีการฝ่าฝืนแล้วมาลื้อถอนในวันนี้ซึ่งต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าพบความผิดก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับทางการเคหะแห่งชาติ
แล้วก็บริษัทที่มาลื้อถอนรวมทั้งผู้ควบคุมอาคาร
เปิดเผยว่าหลังจากสำนักงานเขตดินแดงมีคำสั่งให้หยุดการลื้อถอน
จากปัญหาเรื่องฝุ่นละอองแล้วก็ไม่กั้นรั้วตามมาตรฐาน
การเคหะแจ้งไปยังบริษัทผู้รับเหมาแล้วนะ
บอกว่าให้ไปแก้ไขให้ถูกต้อง
จนกว่าจะเรียบร้อยแล้วผ่านมาตรฐานแล้ว
ถึงจะมาลื้อถอนแต่ว่ามันก็มาเกิดเหตุขึ้นในวันนี้
ซึ่งต้องไปตรวจสอบก่อนว่าขั้นตอนการลื้อถอนนั้น
ทำถูกต้องตามหลักหรือไม่ เพื่อจะดำเนินการกับบริษัทผู้รับเหมา
ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายทางการเคหะแห่งชาติ
ยืนยันว่าจะดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายทุกคน
เท่ากับว่า นี่ลื้อถอนโดยฝ่าฝืนคำสั่ง ฝ่าฝืนกฎหมายนะ
นี่ดีนะไม่มีใครเจ็บไม่มีใคร ตาย ใช่ ใช่
สำหรับการลื้อถอนโครงการนี้นะครับก็เป็นเรื่องของโครงการที่เขามีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะคือมีข้อมูลว่าการลื้อถอนนี้นะคะ
ทางสำนักงานเขตดินแดงเขาออกหนังสือระงับไปแล้ว
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกนะคะเพราะว่ามีปัญหาชาวบ้านเขาร้องเรียนด้วยอะไรด้วยนะคะ
การลื้อถอนเนี้ยเป็นโครงการลื้อถอนแฟลต์ดินแดงแฟลต์สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ
เป็นการปรับพื้นที่เตรียมก่อสร้างแฟลตใหม่ทดแทนแฟลตเก่าที่ก่อสร้างมานานกว่า สี่สิบ ปี
อย่างที่บอกว่าแฟลต์ใหม่นี่โอ้โหสามสิบห้าชั้นครับ
รื้อถอนเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วก็เริ่มรื้อจากแฟลตสิบเก้าแฟลตยี่สิบ

แสดงว่ามันมีปัญหาจริง

จริงน่ากลัวค่ะ ครับ